มาดูกันต่อเหตุการณ์ร้อนที่เกิดขึ้นในวงการผ้าเหลืองอีกแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลเป็นคลิปวีดีโอสั้นครับ
พระสงฆ์รูปหนึ่งพูดคุยกับศรีกา
แต่ด้วยอาการกิริยาอาการแล้วคือไม่สำรวม

ยังขู่ว่าเดี๋ยวจะเปิดของลับให้ดูอีกด้วย
ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อิดหนาระอาใจ

แต่มาเจอพระสงฆ์บางรูปประพฤติแบบนี้แล้ว
อดเป็นห่วงพระพุทธศาสนาไม่ได้
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ
ต้องเซ็นเซอร์คำพูดของพระสงฆ์รูปนี้เอาไว้นะครับ
เนื่องจากว่าบางคำนั้นไม่สุภาพครับคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจชื่อดังหลายเพจ

กำลังมีปากเสียงกับพระภิกษุรูปหนึ่ง
โดยที่พระนั้นก็เดินปรีเข้ามาหาด้วยอาการท่าทาง
คือจะเอาเรื่องครับในมือถือบุหรี่ที่สูบอยู่ด้วย

ก่อนที่พระจะเปิดจีวรแล้วก็ใช้มือตบพุงแบบนี้ครับ
แล้วก็พูดคำว่าเอาไหมอยากดูไหม
จะเปิดให้ดูเปิดให้ถ่ายแต่เอามา หนึ่งพัน
ทำให้ศรีกาบอกว่าไม่ต้องให้หรอก
เงิน หนึ่งพัน พระอะไรจะมาให้เปิดของลับให้คนอื่นเขาดู
แล้วก็บอกกลับไปด้วยนะครับว่าพระรูปนี้พูดจาไม่สำรวม
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลครับ
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาโพสต์แสดงความเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่คือตำหนิพระสงฆ์ที่ไม่สำรวมทำศาสนาให้มีความเสื่อมเสีย
ขณะที่บางความเห็นก็จี้ให้พระต้นสังกัดนั้นดำเนินการลงโทษตามกฎของสงฆ์
เรื่องนี้ครับทีมสายตรวจโซเชียลนั้นตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่วัดป่าบ้านดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ซึ่งก็เป็นที่มาของการปะทะคารมอย่างที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะครับ
โดยพระสุรวุฒิวรวุฒโธแห่งวัดป่าบ้านดงหม้อทองบอกว่า
พระที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นพระสังคาธิการ
ในวันดังกล่าวพระได้มาวัดป่าหม้อดง ดงหม้อทอง
เพื่อนิมนต์ให้ตัวเองออกจากกุฏิไปที่สาราการประเรียน
เพื่อเจรจาพูดคุยกันเรื่องการย้ายชื่อพระเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของวัด
โดยอ้างว่าการย้ายชื่อของพระนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
และเมื่อญาติโยมเห็นเหตุการณ์จึงขอร้องให้ตัวเองไม่ต้องลงไปจากกุฏิ

ก็เป็นเหตุให้พระกับญาติโยมนั้นมีปากเสียงกัน
หลังเกิดเหตุพระรูปอื่นๆแล้วก็ตัวเองก็ย้ายออกจากวัดไปจำพรรษาที่อื่นนะครับ
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้สำหรับไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับ